แม่บ้านประจันบาน โหราแซบ by อาจารย์คฑาชินบัญชร นักพยากรณ์ไพ่ยิปซีอันดับหนึ่งของเมืองไทย
กลับมาอัปเดตกันต่อนะคะอีกสองเดือนเท่านั้น

เดือนกุมภาพันธ์ในช่วงนี้ได้ดาบหนึ่งเล่มแล้วก็ได้ไพ่พระจันทร์

ตะกี้ไทยเอี๊ยงนี่ไทยอิ่ม
พระจันทร์แล้วก็หนึ่งดาบ
ใช่แล้วแปลว่าจะต้องไปรับแสงจันทร์

ขึ้นหนึ่งค่ำถึงขึ้นสิบห้าค่ำ
เราก็ควรจะให้คุณที่เกิดในเดือนกุมภานี้รับแสงจันทร์หน่อย

เนินไทยอิมเนี่ยอยู่ตรงท้ายทอย

เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราได้รับพลังจากแสงจันทร์

เป็นพลังของความ

เอาต้องต้องรับยังไงคะเอานอน

เดินเล่นไปมารับแสงจันทร์

เพราะฉะนั้นทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิง

ผู้ที่ไม่สบายเกี่ยวกับมะเร็งเต้านมได้ไหม

อันนี้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ได้
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเกี่ยวกับเรื่องของน้ำ

ธาตุเย็นเกี่ยวกับหินคือน้ำ

แต่ต้องระวังเรื่องของอารมณ์
ที่สุดเลยคือทำงานด้านบันเทิง

จะมีหนังใหม่เข้ามีภาพยนตร์

ย้ายเดือนเกิดดีกว่า อยากเกิดเดือนนี้ด้วย

เกี่ยวข้องกับในเรื่องอันหนึ่งที่จะต้องระวังเลย

เกี่ยวกับทางเดินกระเพาะปัสสาวะ

ไพ่เจ้าหญิงถ้วยกับไพ่ห้าดาบ
ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกท้อถอย

ทำไมมีแรงกดดันจังเลย
ทั้งในเรื่องงานทั้งในเรื่องความรัก

ทำไมแฟนเราเข้าใจเราผิด

การไปบริจาคเกี่ยวข้องกับเรื่องของหนังสือ

จะส่งผลให้เรียกว่าเข้าอกเข้าใจกัน

แม้ว่าจะรู้สึกหงุดหงิดขัดแย้งในเรื่องความคิด

จะได้รับความเห็นใจ

ใครรักเราจริงเนี่ยใครจะเป็นดูแลเรา
มันก็เป็นการก็เรียกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
มีสิ่งดีในสิ่งไม่ดีเหมือนกัน
ในยามทุกข์ยากหรือในยามอะไรต่างเราจะได้เห็นมิตรแท้

แต่พูดไม่ได้นะคะเรื่องเหล่านี้มันอาจจะเกิดจากปีชงปีฮะ
ซึ่งหลายคนบอกว่าเฮ้ยเรารู้ล่ะเรื่องปีชงอย่างนู้นอย่างนี้
แต่ไม่รู้วิธีที่จะดูว่าปีชงมันเป็นยังไงบ้างนะ

ใช่อาจารย์ค่ะอาจารย์ก็ต้องมีเคล็ดลับนะคะ
ซึ่งจะบอกว่าเคล็ดลับการดูปีชงปีฮะง่ายมากค่ะ
อาจารย์ไม่ต้องบอกเองนะเพราะว่าหนูได้ไปติดต่อดีลกับอาจารย์อีกท่านหนึ่งไว้
อาจารย์ดนฤดีซึ่งเป็นหนึ่งในห้าพยักษ์เลยนะคะนักพยากร
ท่านจะมาแนะนำวิธีการดูปีชงปีฮะยังไงรู้ไหมคะ
ใช้นาฬิกาค่ะ
คุณผู้ชมอยากรู้แล้วถ้าอย่างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ดลฤดีนะคะหรืออาจารย์ดลนะคะ
วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องปีหะปีชงนะคะ
โดยการที่ดูจากนาฬิกาในบ้านหรือจากนาฬิกาข้อมือนะคะ
ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราหาดูได้ง่ายมาก
แล้วตรงนี้เราอย่าไปวิตกจริตนะคะว่า
ปีชงปีฮะเนี่ยทำไมมันมีหลายปีเหลือเกินชงกันอะไรกันนะคะ
เดี๋ยวเรามาอธิบายแล้วเราจะได้รู้เรื่องกระจ่างตรงนี้นะคะ
ค่ะ เรามาดูปีชงกันนะคะ
จากนาฬิกาในบ้านหรือนาฬิกาข้อมือนะคะ
ปีชงอันนี้เนี่ยมันหมายความว่ายังไง
ปีชงคือปีที่นะคะเป็นปฏิปักษ์นะคะไม่ถูกกันนะคะ
ส่วนปีฮะคือปีที่ฉลกกันนะคะ
ฉะนั้นปีชงในที่นี้เนี่ยเรามาดูซิแต่ละปีเนี่ยมีปีไหนบ้าง
ทำไมเราถึงชงกันนะคะ

แต่ละเลขเนี่ยเรามาเทียบเป็นปีนักศัตริย์นะคะ
สามขาน เถาะ มะโรง มะเส็ง มะเมีย มะแม วอก

เรามาเริ่มจากตัวเลขสิบสองก่อน

ตรงข้ามกันคือปีชงนะคะ

อย่าไปบอกว่าชงอ้อมชงอ้อมห้าสิบ
อันนั้นเราไม่มีความจำเป็นจะต้องรู้ถึงขนาดนั้น

การงานเราอาจจะมีปัญหา การงานเราเคยทำผลเดียวจบผลเดียวเสร็จ

เราอาจจะต้องทำสองครั้งสามครั้งกว่าจะเสร็จได้

ปีห้านี่หมายถึงปีที่ฉลกกันนะคะ

ปีหะกันหมายถึงเป็นปีที่ฉลกแล้วก็ชอบกันมาก
ฉะนั้นคนที่ปีเดียวกันนะคะ
ปีเดียวกันบอกว่าถ้าทำงานด้วยกันเป็นยังไงต่างคนต่างทำ
แต่ถ้าเป็นปีฮะอันนี้คือจะทำงานร่วมกันด้วยดีนะคะ
ฉะนั้นเราดูจากตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็สามารถเทียบได้
ฉะนั้นเราไม่ต้องไปเทียบว่าหนึ่งกับสองแล้วมันจะมีปีไหนอีกที่หักกันแบบประเภทห้าสิบ เจ็ดสิบหรือยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์

เรามาดูเพียงแค่นี้เราก็จะทราบเลยว่าปีฮะเป็นยังไงนะคะ
ฉะนั้นถ้าทำหน้าที่การงานร่วมกันจะประสบความสำเร็จค่ะ
และนี่คือการดูปีฮะปีชงนะคะ
จากนาฬิกาในบ้านหรือนาฬิกาข้อมือของเรา
เป็นวิธีที่ง่ายมากเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชม
ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปอาศัยอย่างอื่นเลยนะคะ
เราดูจากตรงนี้ก็พอแล้วนะคะ

เออง่ายมากก็คือ
คือตามหลักของเขาเรียกว่าไทยสวยเอี้ยลักจับกระจื้อ
ถ้าตรงข้ามกันก็คือชงกัน

ถ้าใกล้กันเขาเรียกสาหะสามสมพงศ์

ไม่ต้องบอกเลยนะคะว่าจะไปหานาฬิกาที่ไหน
กันอยู่ทุกบ้านใช้นาฬิกาที่บ้านหรือนาฬิกาข้อมูล

ถูกต้องแต่สิ่งที่ดีที่สุดที่จะทำให้เราดวงดี
คิดดีทำดีพูดดีดวงดีแน่นอน
มีผัวดีด้วย เอออย่างที่อาจารย์พูดถูกต้อง ผัวดีผัวดี ใช่
นี่ก็เป็นเคล็ดลับนะคะอีกหนึ่งศาสตร์ที่นำมาฝากคุณผู้ชมให้ได้ชมกันนะคะ
ใครที่อยากจะดูย้อนหลังก็สามารถไปติดตามได้ที่เฟซบุ๊คแฟนเพจแม่บ้านประจันบาลค่ะ
หรือว่าเว็บไซต์ไทยรัฐทีวีได้เลยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์คาทาชินบัญชรมาก

ครับ ขอบคุณครับ ที่มาอัปเดตดวงให้พวกเราบอกว่าเตรียมพร้อมรบ

บางทีที่บอกมาเนี่ยถ้าเรารู้ไว้ก่อนเนี่ยเรา ต้องรับได้

เวลาหมดซะก่อนนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะ

เรื่องสวยงามแบบสะอาดแล้วก็พกพาง่ายไปที่ไหนก็สะดวก

ไม่รู้ว่าทำความสะอาดง่ายเพราะความสะดวกคืออะไรเรายังไม่บอก